คุณผู้ชมมาดูโมเมนต์มุ้งมิ้งกันบ้างดีกว่านะคะ
ของพระเอกสายฮาคนนี้ทั้งหล่อทั้งฮามาริโอเมาเลอร์ค่ะ
คือนี่จะบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคุณผู้ชมนะ
ที่หนุ่มโอ้เนี่ยเขาเผยมุมสวีทออกมาให้ได้เห็นกันนั่นเองนะคะ
ก็ต้องย้อนไปหน่อยละกันตั้งแต่วันวาเลนไทยที่ผ่านมาค่ะ
คือปีนี้นะคะหนุ่มโอ้เขาเล่นใหญ่นะ
โพสต์รูปนี้เลยจ้ะไม่มีรูปคู่แต่ก็รูปเดียวแบบเต็มจอไปเลย
สาวจันจิลงในอินสตราแกรมเป็นภาพที่น้องจันจิเนี่ย
ช่อดอกไม้ก็ใครให้ล่ะก็มาริโอให้ไงนะฮะ
แล้วก็ล่าสุดเขามีภาพจูงมือกันไปร้องเพลงรัก
งานแต่งของเพื่อนสนิทอีกด้วยพักหลังหวานถี่กันขนาดนี้

อ๋อครับก็อยากลงบ้างครับแบบไม่ได้ลงเลย
เตรียมไปแล้ว ปลื้มปลื้มสุดเลย เขาก็เขาก็ ก็บอกเขา

เป็นมาริโอคนข้างรักสองพัน ไอ้ยะ

ช่วงนี้พระเอกเขาข้างรักกันเยอะ

คุณผู้ชมอารมณ์ดีจริงนะ

เมื่อวานนี้งานที่มาริโอไปออกอีเวนต์คือร้อนมากร้อนตับแตก
ใส่สูตรกลางแดดเหงื่อพลักแต่ก็ยังตอบได้อารมณ์ดี
เพราะว่าเป็นเรื่องที่เจ้าตัวเนี่ยแฮปปี้สุดก็คือเรื่องหัวใจนั่นเองนะคะ

แล้วก็หนุ่มเจเจหลังจากออกมาประกาศทำธุรกิจด้วยกัน
คือหลายคนก็บอกว่าเธอขนาดเป็นเพื่อนกันเนี่ยเขายังตีกันเลยนะทำธุรกิจ
แล้วนี่เป็นคู่รักกันจะไม่ตีกันหรือยังไงนะฮะ

วางแผนอนาคตร่วมกันไปถึงขั้นสเต็ปแต่งงานแล้ว

รวมไปถึงหนุ่มเจเจที่เพิ่งซื้อบ้านหลังใหม่ที่กรุงเทพด้วย
หลายคนก็เริ่มจับตามองว่าทั้งคู่นะฮะ
เริ่มน่าจะแพลนข่าวดีในอนาคต

เพราะว่าพอออกมาทำบริษัทของตัวเอง

ต้องจัดการต้องโฟกัสมากขึ้น ไม่เคยมีคุยเรื่องแต่งงานหรืออะไรอย่างนี้กัน ไม่ได้

คลิปที่เราไปล่องเรือแล้วมีคนถามเรื่องนี้เราก็ดู

หนูบอกว่าหนูยังไม่แต่งตอนนี้หนูยังไม่รีบ

เหมือนแบบพอได้ทำงานด้วยกันรู้สึกว่าเขาโตขึ้นจริง
มีความคิดเป็นผู้นำมากขึ้นอะไรอย่างนี้

แต่ว่าน้องวางแพลนกันไว้ตั้งแต่เนิ่นถือว่าดีนะ

แต่ว่าตานี่ไม่หลุดโฟกัสเลยนะคือมองแต่ต้าเหนิงว่าเหงื่อจะออกไหม
คือนางไม่มีลูกขุมขนเหรอคือไม่เห็นเหงื่อสักนิดเลยนะคุณผู้ชมนะ

ใช่แล้วนี่ไงคู่ของเขาเลยเจเจกฤษณภูมินะ
เจเจเขาก็ยืนยันว่าเขาเองยังไม่มีแพลนแต่งงานกับต้าเหนิงนะตอนนี้
คือถามว่าคนนี้ใช่ไหมใช่คนนี้แหละแต่ตอนนี้ยังไม่ได้แต่งนะคะคุณพี่
แล้วก็คลิปที่เพื่อนถ่ายกันแซวกันเล่นนะฮะ
ก็เล่นขำกันเฉยส่วนบ้านหลังใหม่เนี่ยก็มีปรึกษาต้าเหนิงไว้บ้าง
ตอนนี้ทั้งคู่ยอมรับนะคะว่าหลงรักน้องแมวด้วยกันอย่างมากเลยล่ะค่ะ

หอในอนาคตได้เลยไหมคะ

ถ้าถ้าถ้าเป็นเรือนหอต้องแยกอีกสักหลังหนึ่งเนาะ

นะคะเรื่องนี้
ไม่เคยเลยครับเพราะตอนนี้แบบเหมือนตั้งแต่มีน้องแมวมา

คลั่งรักแมวมากกว่าเป็นทาสแมว

เขาโกรธไหมบอกว่าเราให้ความรักแมวมากกว่า

คือรักแฟนก็รักค่ะแต่ก็รักแมวเหมือนกัน
นี่แหละเขาก็เป็นธาตุแมวกันทั้งคู่ไหมล่ะ